ลักษณะเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีเอกลักษณ์พิเศษที่ได้จากกรรมวิธีการผลิตด้วยการเผาอุณหภูมิสูง ทำให้มีความสวยงามโดดเด่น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
เพราะมีความคงทนต่อการนำมาใช้งานในชีวิตประจำวัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน